I think so.
บอกว่ามีอุปกรณ์ลับบางอย่างที่ทำให้บะหมี่ของเราอร่อย

ข้างในลิ้นชักมีอะไร มีบะหมี่นี่เองนะครับผม มีบะหมี่
ทำไมต้องเก็บบะหมี่ไว้ในลิ้นชักครับ เพราะว่ามันไม่แห้งไงคะ

เขาก็ให้มาด้วยจะทำยังไงกับหนังหมูดี

ได้ของที่ไม่มีคนอยากได้แต่มาเพิ่มมูลค่าให้กับเรา

เช่นปลาทูอย่างนี้นะเอามาทำเป็นอาหาร

เนื้อมันจะมันนะคะไม่ขาว

สืบทอดสูตรลับความอร่อยจากอากงเจ็ดทศวรรษ
ในเมนูบะหมี่เกี้ยวหมูแดงที่ร้านกล่องเมงจัน
และต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหนังหมูต้มพะโล
Rare Item ที่เสิร์ฟความอร่อยมามากกว่า สี่สิบ ปี ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยายปุก
เปลี่ยนฟิลไปชิมสปาเกตตี้น้ำพริกปลาทูแม่กลอง
เมนูเส้นฟิวชั่นที่นำของดีประจำจังหวัด
ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวครบเครื่องเรื่องปลา
ที่คัดสรรปลาเนื้อดีจากน่านน้ำในท้องถิ่น
ได้ชมไฮไลท์ไปกันบ้างแล้วดีเทลลึกจะเป็นยังไง
ส่งต่อให้เฮียน็อตเป็นผู้นำทางดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ

แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
จังหวัดที่เรียกได้ว่าเล็กที่สุดในประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าความเล็กนั้นไม่ใช่เล็กธรรมดาเพราะเป็นเล็กพริกขี้หนู
มีอะไรให้เราน่าค้นหาอีกมากมายถึงกับขึ้นชื่อเป็นจังหวัดที่ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
วันนี้นะครับเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราก็มีเมนูเส้นที่คุณผู้ชมมาสมุทรสงครามแล้ว
ห้ามพลาดเช่นเดียวกันครับเราจะเริ่มต้นร้านแรกนะครับเป็นร้านที่มีประวัติยาวนานนะครับ
เปิดมาแล้วสามรุ่นด้วยกันระยะเวลากว่าหกสิบปีนะครับ
เขามีความลับที่กุมไว้บางอย่างที่ทำให้เส้นบะหมี่ของเขาอร่อยยาวนานถึงหกสิบปีนะครับ
ความลับของเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
อุตะมาใกล้ๆเวลาอาหารกลางวันแบบนี้คงต้องรอนานหน่อยนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเขาติดอันดับรีวิวระดับชาติว่าเป็นร้านที่มาสมุทรสงครามแล้วไม่ควรพลาด
ถึงจะเห็นภาพอาตีอาหมวยหรือหนุ่มสาวสายฝอมารอคิวกันให้แน่นไปหมดอย่างนี้ แต่คิด
ว่าระดับเฮียน็อตแล้วเนี่ยต้องพาเราบุกเข้าไปให้ได้จริงๆใช่ไหมคะเฮียขา สวัสดีครับคุณ แม่จีนนะครับผมนี่ทายาทรุ่นที่เท่าไหร่ละดี ค่ะ

ที่สองนะครับของร้านกองเม่งจัน
กองแม่งจันนะครับผมโอเค

เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยถ่ายทอดกันมาหกสิบปีแล้ว
สูตรลับความอร่อยเขามีเคล็ดลับเด็ด

เห็นทีต้องชวนคุยยาวเลยล่ะค่ะ
ว่าแล้วเฮียก็ชวนแม่บุกหน้าเตากันสักหน่อย
เชื่อว่าจะได้เคล็ดลับระดับตำนานเยอะแยะเลยทีเดียว
เขาบอกว่ามีอุปกรณ์ลับบางอย่าง

เริ่มต้นตั้งแต่เปิดร้านก็เอาบะหมี่เก็บในลิ้นชักเลย

เลือกลิ้นชักในการเก็บบะหมี่เนี่ยต้องเลือกยังไง

อันนี้เหรออันนี้ประมาณสามสิบปีได้

ประมาณลูกหนึ่งลูกกว่าสองลูกอะค่ะแล้วแต่

โลวันละสองลูกก็ประมาณร้อยโลเลยเพราะว่ามี

เส้นบะหมี่ไข่และเกี้ยวทำเองของร้านกองเมงจัน

นั่นก็เพราะว่าเส้นที่ทำจากไข่เป็ดไม่ได้ผสม
สีและถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีในลิ้นชักที่ส่งต่อกันมากกว่าสามรุ่น
ซึ่งช่วยให้เส้นบะหมี่ไม่เสียความชุ่มชื้นจากการโดนลมจนแข็งและแห้ง
ประกอบกับขนาดเส้นที่ไม่เล็กและไม่หนาจนเกินไปค่ะ
ถึงแม้จะนำไปลวกในน้ำร้อนเป็นจำนวนมากๆขนาดนี้
ก็ใช้เวลาไม่นานก็จะได้เส้นบะหมี่ที่สุกเหนียวนุ่มทั่วกัน
ส่วนสิ่งที่ใช้ปรุงแต่งรสชาติให้บะหมี่ก็เห็นจะเป็นเจ้าซีอิ๊วขาวที่อยู่ในกาเล็กๆอันนี้แค่อย่างเดียว
เติมเข้าไปเพียงนิดก็เพิ่มรสชาติกลมกล่อมให้กับเมนูบะหมี่ทุกชามเลยก็ว่าได้ค่ะ
นอกจากบะหมี่แล้วเราก็ยังมีหมูแดงใช่ไหมคุณแม่เชิญเลย

หมูแดงเรานุ่มอร่อย อร่อย

แดงอะเหรอเราก็ใช้หมูสด แล้วก็แล้วก็ย่างด้วยเตาถ่านนะคะ หมูสด

ใช้ส่วนคอ ทำไมต้องใช้สันคอ สันหัว

มันจะนุ่มนะครับผมแล้วเราหมักด้วยอะไรบ้างในนี้
หมักแล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วอะไรพวกนี้ค่ะ

แต่เคล็ดลับอยู่ที่เราย่างด้วยเตา

โดยเตาถ่านนะก็ได้หมูที่มีความชุ่มฉ่ำแล้วก็
เครื่องปรุงเนี่ยซึมซับไปในเนื้อหมูแบบนี้นะครับผม

สิบกิโลนะต้มนานไหมครับกว่าจะได้น้ำซุปที่หวาน

เครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วน้ำปลาอะไรพวกนี้ค่ะ

ก็ใส่เกลือน้ำตาลแค่นั้น

เดี๋ยวมาชิมกันว่าบะหมี่เกี้ยวหมูแดงเจ้าเก่าเจ็ดสิบปีจะอร่อยแค่ไหน

ยังยึดถือวิธีการทำอย่างโบราณอยู่

กระบองใช้ขี่ม้าแบบทำทำแผ่นเกี้ยวอะ

อันนี้ก็คือคนที่เริ่มต้น

เอาสูตรมาเปิดขายที่สมุทรสงครามแห่งนี้

บ้านไม้แล้วตอนหลังมามารื้ออันนี้เราถึงจะสร้าง

ยายไปไหนอะ